กลับมาในช่วงนี้ คึกคักหน่อย
คักกันหน่อยนะครับช่วงนี้เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยว
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ชมรายการเราอยู่ตอนนี้ร่วมจัดรายการไปกับเราด้วย

ไลน์มาพูดคุยกับเรานะครับส่งมาหน่อยว่าสถานที่เที่ยวของคุณผู้ชมนั้น
ที่บ้านของคุณผู้ชมที่จังหวัดของคุณผู้ชมมีที่ไหนที่น่าสนใจกันบ้าง
ส่งมาเชิญชวนหน่อยดีไม่ดีเราสองคนจะไปบุกก็ได้นะ
ลองดูนะคะส่งมาพูดคุยกันหน่อยนะคะหรือว่าทักทายติชมรายการกันมาก็ได้เช่นเดียวกันนะ
ช่วงนี้เดี๋ยวพาไปเที่ยวกันหน่อยคุณผู้ชมไปเที่ยวจังหวัดเลย
จะพาคุณผู้ชมไปชมความสวยงามของภูเขาหินปูนนะคะ
หลังจากนั้นนะคะก็จะพาไปสัมผัสกับวิถีชีวิตของชาวเมืองเชียงคาญจังหวัดเลย
นี่แหละค่ะได้ไปเที่ยวชมความงามนะคะได้บุญด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปกันเลยได้แบบสองเด้งเลยติดตามได้กับคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มในช่วงของตลอดหาเรื่องค่ะ
ภูเขาหินปูนรูปทรงสวยงามแปลกตาภายในสวนหินผางาม
ที่ถูกแต่งแต้มด้วยสีเขียวสดของต้นไม้นานาพันธุ์
ที่เกิดขึ้นบนซอกหินที่สลับซับซ้อนคล้ายสวนหย่อม
พร้อมกับตลอดสองข้างทางและบริเวณโดยรอบสวนหินผางามแห่งนี้
นักท่องเที่ยวจะได้ชมต้นไม้หายากและต้นไม้ยักษ์อย่างโปรง

จึงทำให้ที่นี่ได้รับการขนานนามจากนักท่องเที่ยวว่า

เพราะมีลักษณะคล้ายกับแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของประเทศจีน

ตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านผางาม ตำบลปวนพุ อำเภอหนองหิน
และจุดนี้ถือเป็นจุดชมวิว
ที่จะเห็นทิวทัศน์ของแนวผาหินปูน
ทอดตัวเป็นแนวยาวสลับป่า
ที่เกิดขึ้นเองตามลักษณะภูมิประเทศในท้องที่
และเป็นจุดที่สวยงามที่สุดของสวนหินผางาม
และในจุดนี้เองยังมีหินระคัง
เพราะเมื่อนำมือไปตบเบาบนหิน
ก็จะมีเสียงกังวานออกมาคล้ายกับเสียงระคัง
อกจากนี้บริเวณโดยรอบของสวนหินผางาม

ซึ่งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
อยู่กระจายเป็นลูกใหญ่บ้างเล็กบ้างสลับกันไป
ลูกก็สามารถเดินผ่านทะลุได้
จะมีชื่อเรียกต่างกันตามลักษณะรูปร่างที่ปรากฏ
ลักษณะของภูมิประเทศที่นี่ได้รับการสันนิษฐานว่า
ในอดีตเคยเป็นพื้นที่ท้องทะเลมาก่อน
และมีอายุมากกว่า สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยแปดสิบ ล้านปี
ภายในมีทางเดินสลับซับซ้อน
บางช่วงดูลึกลับน่าตื่นเต้น
คล้ายกับผจญภัยในเขาวงกฎ
บางช่วงต้องปีนป่ายเพลิงหิน
หรืออาจต้องมุดลอดโพรงถ้ำ
ส่วนการเดินทางเข้าไปเที่ยวชมความสวยงาม

สำหรับนักท่องเที่ยวที่มีเวลาน้อย
หรือคนที่ไม่ต้องการเมื่อยขาหรือเดินไม่ไหว
และอีกวิธีคือเดินเท้าเข้าไปเที่ยวชมได้เลย

เมื่อรอท่องเที่ยวดื่มดำกับธรรมชาติ

เราก็นั่งรถไปต่อที่อำเภอเชียงคาน
เมืองเล็กริมแม่น้ำโขงสุดชายแดนไทย

ที่ยังคงไว้ซึ่งวัฒนธรรมขนบประเพณี
การใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายพอเพียง

ซึ่งหาดูได้ยากในปัจจุบัน
พอค่ำก็เดินเล่นที่ถนนคนเดินเชียงคาน
เพื่อจับจ่ายซื้อสินค้าทั้งของฝากของประจำถิ่น
ที่มีให้เลือกมากมายตลอดสองข้างทาง
ที่มีบ้านไม้เก่าปลูกเรียงราย

ดึงดูดใจให้นักท่องเที่ยวหลายต่อหลายรุ่น
หลั่งไหลเดินทางกันมาที่นี่
ในช่วงนี้นักท่องเที่ยวอาจจะไม่เยอะมาก
เหมือนช่วงฤดูหนาวแต่หากมองอีกมุม
นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาในช่วงนี้
ก็จะได้เห็นความสวยงามของเมืองที่ดูสงบ
ไม่แออัดยัดเยียดด้วยนักท่องเที่ยว
และมีที่พักให้เลือกมากมาย
ในราคาสบายกระเป๋า
ส่วนในตอนเช้าหลังจากพักผ่อน
ก็ตื่นมาทำบุญตักบาทข้าวเหนียว
ท่ามกลางอากาศที่เย็นสบายริมชายโขง

อิ่มบุญและอิ่มใจไปพร้อมกันครับ

ชีวิตของชาวบ้านแถวนั้นเขาเป็นอยู่แบบเรียบง่ายมาก

โอ้โหได้บุญอิ่มน้ำสำราญกับความ
ต้องแนะนำเลยค่ะเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่อยากเชิญชวนคุณผู้ชมไป
แล้วก็มีคุณผู้ชมส่งข้อความมาด้วยว่า
อยากชวนไปเที่ยวพระธาตุศรีสองรักด้วย
เพราะว่าตัวเขาเป็นมะคุเทศน้อยอยู่ที่นั่น

ไปนะคะไปบุกเลยรอรับนะ

ส่วนช่วงนี้นะครับพักเรื่องเที่ยวไปกินกันบ้างดีกว่า

เนอะที่ไม่มีเด็กเสิร์ฟเนี่ย
เขาเป็นการเรียกลูกค้ามาเสิร์ฟเอง

ไปเล่นไปนี่ลูกค้าเขานั่งรอคิวเพื่อจะเข้าไปทานข้างในนะครับ
คิวกันยาวเลยนะเนี่ยโต๊ะ เต็มอะ แล้วนี่ต่อโต๊ะออกมานอกร้านเลยด้วย
เออเอาร้านนี้นะครับชื่อว่าร้านเต๋อต่ำยำระเบิด ค่ะ
เป็นร้านส้มตำที่ไม่มีเด็กเสิร์ฟลูกค้าต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับ
แต่กลับมีลูกค้ามาเข้าคิวรอตั้งแต่ก่อนเปิดร้านเป็นประจำทุกวัน
โอ้โหร้านนี้เปิดในกาดทรัพย์ทองคำหรือว่าตลาดทรัพย์ทองคำนี่แหละ
ใกล้แยกขวงสิงตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นี่นะจ๊ะ
ในแต่ละวันครับลูกค้าจะเข้าไปรอคิวกันก่อนร้านเปิดในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
อันนี้เขาร้องเพลงเหรอคุณ ไม่ใช่ร้องเพลง นี่แหละเขาจะประกาศว่า
ถึงคิวไหน แล้วอ๋อ เดินมา เสิร์ฟถึงคิว แล้ว ใคร ได้ อาหารแล้วโต๊ะไหนสั่งอะไรไว้
แล้วก็จะเดินมารับอาหารแบบนี้โอ้โหเป็นไงล่ะต้องบริการตัวเองนะ
แต่ลูกค้าเยอะจริงเพราะว่าร้านนี้อร้อยครับ
เขาว่ากันอย่างนั้นร้านนี้ก็มีนายธนกรปิยธรรมรงค์หรือว่าเต๋อตำระเบิด
เจ้าของฉายาคนนี้แหละตามป้ายนี่แหละโอ้โหมีรูปตัวเองอยู่หน้าร้านด้วย
เจ้าของร้านวัยยี่สิบแปดปีเขาบอกว่ารับประกันคุณภาพความอร่อย
โดยการลงมือตำเองทุกครกครับตำเองหมดเลยนะครับไม่ได้ให้ลูกค้าตำครับ

คุณพี่เขาทำอะไรมาก่อนหรือเปล่าคุณบอกคิวรถตู้หรือยังไง

นายธนกรเล่าว่าก่อนหน้านี้เนี่ยแกทำมาหลายอย่าง

ลองไปสมัครค่ะหลังจากนี้มีแวว
เอาล่ะแกขายนี่แหละดีแล้วไม่ต้องไปทำอย่างอื่น
และด้วยความที่แกเป็นคนที่ชอบทำอาหาร
ตัดสินใจเปิดร้านขายส้มตำ
เรียนรู้จากคุณป้าที่เคยเปิดร้านส้มตำมาก่อน
ก็นำสูตรมาดัดแปลงนะครับเพื่อให้ได้รสชาติที่ตัวเองชื่นชอบ
ก็คือแซ่บเวอร์จัดจ้านครบรสและเลือกใช้ปลาร้า
ที่สั่งตรงมาจากภาคอีสานเท่านั้นเอามาจากต้นตำรับเลย

เป็นไงล่ะ น้อง รู้สึกว่าท้องร้องเลย คุณผู้ชมจะรู้สึกเหมือนเราไหม
ผมเชื่อว่าอย่างนั้นใครที่เป็นแฟนมันแท้ปลาร้าเนี่ย
น้องใบตองเองก็เป็นหนึ่งในนั้น น้ำลายสอแล้วครับ ใช่ค่ะ สวย
เขาว่าอย่างนั้นเหรอ ผู้หญิงทานปลาร้าแล้วจะสวยนะ มีหน้าเหรอกินเยอะเลย ใช่ เออ
เอาตอนแรกนะครับเปิดร้านเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีทุนมากพอ
จะจ้างพนักงานหลายคนก็ใช้วิธีการประกาศผ่านไมโครโฟนนี่แหละ
ให้ลูกค้ามารับเองประกอบกับลีลาการพูดแบบแม่หยอกล้อลูกค้าบ้าง
ตรงไปตรงมาลูกค้าเขาก็ตั้งฉายาให้ต้องขออนุญาตพูดแล้วกัน
ชื่อร้านเนี่ยส้มตำปักหมานั่นคือฉายาที่ลูกค้าเขาตั้งให้นะ
ก็มีการแซวลูกค้าด้วย ประมาณนั้นเขาบอกว่ามันเป็นความบันเทิงของลูกค้า
แล้วก็พากันไปอุดหนุนกันอย่างไม่ขาดสายกินไปเพิดเพลินกับเสียงคำพูดของเจ้าของร้านไป
มันมีความสุขจริงนอกจากนี้ร้านเขายังเป็นร้านส้มตำเดียว
ที่ทุกคนนั้นจะต้องยืนตรงเพื่อเคารพทงชาติครับในเวลาสิบแปดนาฬิกา
โอ้ดีค่ะ อืม สุดยอดเลยทีเดียว
โอเคนะฮะขณะนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาครับ ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความ

เป็นโคศกวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย

เอาล่ะก็ยืนตรงเคารพทงชาติกันไปด้วย

โดยนายธนกรเขาก็ไม่บอกนะว่าได้รายได้ในเดือนเท่าไหร่
เพียงแต่ว่ามีลูกค้ามาเข้าคิวรอทุกวัน
วันหนึ่งเนี่ยขายได้หลายร้อยครกเลยทีเดียว

ส่วนเมนูยอดนิยมที่นอกเหนือจากสารพัดส้มตำแล้ว

ำปูม้าตามที่วางอยู่นั่นแหละ
และไก่ทอดอีเต๋อกับหมูแดดอีเต๋อ

แต่ต้องขอบอกว่าถ้าจะไปกินแนะนำนิดนึงแล้วกัน

นี่คือน่าจะเป็นไก่ทอดอีเต๋อนะ

กัดสักคำกรอบเกลียวจริง

อยากกินมากหิวมาก

เราก็หิวเหมือนกันเราก็จะหิวไปพร้อมกัน

เรื่องราวของกินเสร็จแล้วไปไหนต่อคุณชนะ
ในช่วงนี้มหัศจรรย์แห่งเมล็ดพันธุ
เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวของการปลูกผักกัดขาวปลี

เดี๋ยวพาไปดูกันหน่อยที่จังหวัดนี้กาญจนบุรี

เดี๋ยวไปติดตามได้ในช่วงของมหัศจรรย์แห่งเมล็ดพันธุ์ครับ
สนับสนุนโดยบริษัทเจียไตเมล็ดพันธุ์ตราเครื่องบิน
คุณภาพดีการันตีความงอก
ช่วงมหัศจรรย์แห่งเมล็ดพันธุ์คุณผู้ชมครับ
วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอท่าม่วงที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
มาที่นี่เดี๋ยวจะพาไปดูนี่เลยครับ
ผักกาดขาวปลีที่นี่นี่โอ้โหเริ่มเทิมแล้วแถมผลผลิตที่นี่นั้น
ได้คุณภาพดีอีกด้วยและที่สำคัญขายได้ราคา
มาถามคนนี้ดีกว่าเจ้าของสวนนะครับ

นี่เป็นเจ้าของสวนที่นี่แล้วเดี๋ยวเขาจะพาไปดูสวนข้างใน

ได้ได้ มาเลยวันนี้เดี๋ยวเข้าไปดูกับเจ้าของสวนกัน

คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ในสวนผักของพี่นครินแล้วนะครับ
โอ้โหมองไปกว้างคุณผู้ชมครับ
ผักกาดขาวปลีหัวเบอร์เริ่มเทิมเขียวขจีไปหมดในสวนแห่งนี้นะครับ
พี่นครินครับถามอย่างแรกเลย
ปลูกนานไหมกว่าจะได้หัวใหญ่แบบนี้นะครับพี่นักคาริน

เอาไปขายสี่ไร่ได้กำไรมาเท่าไหร่เอ่ย
ถูกก็อยู่ประมาณแสนกว่า โอ้โห
แล้วถ้าเกิดว่าแพงหน่อยล่ะเท่าไหร่
ก็ประมาณสามแสนสี่แสน

ผมจะเอาตัดขึ้นมาให้คุณผู้ชมได้ดูเลยว่า
มันใหญ่ขนาดไหนนะครับพี่นครินครับ
ขอดูเป็นตัวอย่างสักหัวหนึ่งได้ไหมครับ

ผักกาดขาวปลีพันนี้พันดีน่าเนี่ยนะครับ
มันแตกต่างมันดีกว่าสายพันธุ์ธรรมดา

ยาวกว่ามันมันดีกว่าทุกอย่าง

เอาล่ะคุณผู้ชมรวมไปถึงเกษตรกรที่สนใจนะครับ
ก็สามารถไปลองเสิร์ชหาข้อมูลกันได้นะครับ
เดี๋ยวเราจะขึ้นให้บนหน้าจอข้าง

แล้วก็สามารถไปลองศึกษาข้อมูลกันได้
รวมไปถึงเกษตรกรที่สนใจเกี่ยวกับสายพันธุ์นี้ว่า
มันปลูกแล้วดีอย่างไรสามารถติดต่อได้ทางไหนบ้างนั่นเองนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของมหัศจรรย์แห่งเมล็ดพันธุ์ในวันนี้นะครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปช่วยพี่นครินทร์เก็บต่อ

อาทิตย์หน้าจะเจอกับอะไรไปติดตามกันได้นะครับ
ใหญ่กว่าหน้าคุณชนะจริงด้วยค่ะ
ปลีหัวหนึ่งแบบว่าโอ้โห มันใหญ่มันใหญ่อยากให้เห็นความใหญ่

ฉันก็ว่าหน้าคุณใหญ่แล้วผักกาดขาวใหญ่กว่า

แต่ทานแล้วอร่อยหวานมาก เห็นแบบนี้น่าจะสดกรอบนะอยากกิน
เมี่ยงปลาเผาเลยอะ นึกถึงหลายเมนูเลยนะ
เอาล่ะเพราะฉะนั้นยังมีอีกหลายเมนูในช่วงหน้า
หิวกันต่อแล้วก็ไปตลอดเที่ยวกันด้วยในช่วงหน้านะครับ
ใช่แล้วสักครู่ค่ะ